หลวงปู่เนรคำหรือว่าพระเนรคำ

ตอนนี้ก็ขึ้นศาลอยู่ที่ไทยนะครับ

ตั้งแต่ปีห้าหกนะฮะ
นี่ก็ถูกขับพ้นจากความเป็นพระนะครับ

ภาพนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
สวมแว่นดำแบรนด์เนมถือกระเป๋าหรู นะ
แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของการอวดอุตริมนุษยธรรม

หลอกลวงช่อกงเงินของญาติโยม

มีข่าวเรื่องของการไปมีสัมพันธ์กับเด็กหญิงอายุสิบสามปี

ความสัมพันธ์ทางเพศจนมีลูกด้วยกันคนนึง ค่ะ
พอถูกขับพ้นจากความเป็นพระก็หนีไปนู่นสหรัฐ

คดีหลักคดีช่อโกงเนี่ยสารพิพากษาไปแล้วนะครับ
จำคุกทั้งหมด๑๑๔ปีนะฮะ
หลอกลวงเงินทองของผู้มีจิตศรัทธา

บอกว่าจะเอาไปสร้างพระแก้วมรกฏนะฮะ
แล้วก็มหาวิหารครอบองค์พระสารลงโทษตัดสินจำคุกร้อยสิบสี่ปี
แต่ว่าตามกฎหมายคดีนี้ให้ลงโทษได้สูงสุดยี่สิบปีนะครับ
ส่วนวันนี้นายวิรพลสุขผลหรือว่าอดีตพระเนรคำ
ปัจจุบันอายุสี่สิบปีนะครับ
ถูกเจ้าหน้าที่รัชธรรมคุมตัวมาฟังคำพิพากษาของศาล
ในคดีพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์
และกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
จากกรณีเมื่อเดือนมกราคมปี๒๕๔
นายวิรพลได้พรากผู้เยาว์เด็กหญิงผู้เสียหายซึ่งขณะเกิดเหตุ
มีอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบสี่ ปีเศษไปจากยายซึ่งเป็นผู้ปกครอง
ไปเพื่อการอนาจารย์และกระทำชำราวหลายครั้ง
เป็นเวลาประมาณสองปีจนมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
ในชั้นสอบสวนนายวิรพลปฏิเสธทุกข้อหานะครับ
บอกว่าไม่ได้พรากผู้เยาว์
ลูกที่เกิดมาก็ไม่ใช่เด็กที่เกิดจากตัวเอง

แต่สารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าพฤติกรรมของนายวิรพล
มีการเกี้ยวพาราศีผู้เสียหาย
ขับรถมารับผู้เสียหายที่หน้าโรงเรียน
แล้วก็พาไปส่งที่บ้านหลายครั้ง
พาไปมีเพศสัมพันธ์ในที่ต่าง
โดยไม่ได้รับความยินยอมจากยายซึ่งเป็นผู้ปกครอง
แม้ผู้เสียหายซึ่งขณะนั้นเป็นผู้ยาวจะยินยอมก็ตาม
ประกอบกับผลการตรวจดีเอนเอที่เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ได้นำบุหรี่เศษจีวรและพระเครื่องของนายวิรพล
ไปตรวจดีเอนเอเปรียบเทียบกับบุตรชายของผู้เสียหาย
และพบว่ามีความสัมพันธ์เป็นบิดากับบุตรกันจริง
โดยนายวิรพลสามารถยืนยันความบริสุทธิ์ได้ด้วยการตรวจดีเอ็นเอโดยตรง

สารจึงสันนิษฐานว่า ดีเอ็นเอเป็นไปตามผลตรวจบนเศษบุหรี่และจีวร
ดังนั้นนายวิรพลกระทำผิดจริงตามฟ้อง

เกรงกลัวกฎหมายทำให้ศาสนามัวหมอง
พิพากษาลงโทษสถานหนักให้จำคุกฐานพรากผู้เยาว์ไปเพื่อการอนาจารย์

ฐานกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีจำนวนแปดปีรวมโทษจำคุกสิบหกปี
แล้วก็ให้นับโทษต่อจากคดีช่อโกง
ซึ่งโดนไปสูงสุดยี่สิบปี
รวมแล้วสองคดีก็สามสิบหกปีในตอนนี้
อันนี้สารชั้นต้นนะฮะ

ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยเป็น
ประธานสำนักสงฆ์วัดป่าขันติธรรมที่จังหวัดศรีสะเกด

ใช่ก็ส่งตัวกลับมาจาก สหรัฐอเมริกาครับ

ก็เนี่ยค่ะก็ถูกดำเนินคดีเรื่อยมาแต่ละคดีหลายเรื่องนะคะ